เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่อง นะ เรื่องนี้เนี่ยคนก็สอบถามวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ อืม
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้ นะฮะเป็นเรื่องของตำรวจนะครับ ค่ะ
ตำรวจเนี่ย ไปคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งมานะเหมือนกับว่าเขามีอาการจะเมาหรือว่าจะอาละวาดอะไรยังไงก็แล้วแต่มีคนแจ้ง
ก็เลยไปคุมตัวมาแต่ระหว่างทางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมไปดูนะครับ

เนี่ย คือตำรวจ
นี่สวมเครื่องแบบด้วยนะครับ ใช่ค่ะครบยศเลย
คือไม่ต้องไปแบบไล่เลยว่าเอ๊ะตกลงตำรวจจริงตำรวจปลอม
คือจะดูก็ดูอย่างเดียวว่าตกลงแล้วเนี่ย ชุดเครื่องแบบอย่างนี้ตำรวจจริงหรือเปล่า
คือไม่ต้องไปดูนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบอาสงอาสาอะไรเลยนะ

สุดท้ายนี่คือตำรวจจริงนะครับ

ขับรถกระบะเป็นกระบะตำรวจตาโล่
มาจอดที่ริมถนนแถวพระราม๒

แล้วเอาตัวผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถ

นั่นก็คือว่าคุณไปคุมตัวมาได้แล้วล่ะ แต่มันยังไม่ถึงโรงพัก ใช่

นี่มันข้างถนน ลงมาแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก่อนจะถูกหามขึ้นรถไป
แล้วมีคนถ่ายเอาไว้ได้คลิปนี้มันก็ถูกแชร์ออกไปอะสิ
คนที่แชร์บอกที่โพสต์ข้อความไว้ด้วยนะ
บอกช่วยกันแชร์หน่อยสงสารพี่เขา
สอนอไหนไม่ขอเอ่ยชื่อเกิดเหตุแถวพระรามสอง

ตำรวจทำเกินไปแต่อยากให้เขาได้รับความเป็นธรรม

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุตามในคลิปเลย
ริมถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพ
เราได้ข้อมูลจากคนที่อยู่แถวนั้นนะฮะ
บอกว่าได้ยินเสียงเออะโวยวายแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเช้ามาเห็นข่าวในโซเชียล
ว่าตำรวจเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนึง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เป็นคนเร่ร่อนคนเมาหรืออะไรยังไง ค่ะ

แล้วลูกน้องของคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเขามีร้านค้านะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สัญญาการขโมยของรถยนต์ที่จอดหน้าร้านมันดังนะ
ก็เลยกังวลใจนะครับไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
พบผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ เดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบรถยนต์ของเขา

ขวามือนี่คือกล้องวงจรปิดของร้านค้าตรงนั้นนะครับ
นี่คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ถูกตำรวจทำร้ายฮะ
ร้านค้าเขาบอกเนี่ยมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่รถเขา
ตอนห้าทุ่มเศษเดินรอบรถเลย

มันก็มีแค่สัญญาการขโมยดังแล้วเขาก็มาย้อนดูแค่นั้นเอง
แต่รถเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ
แต่ส่วนตัวเนี่ยมองว่าตำรวจเนี่ยอาจจะมาดูแลความเรียบร้อย

ผู้ชายคนนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครอะไรยังไง
แต่แถวนี้เคยมีคนไร้บ้านนะเดินผ่านไปผ่านมาเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยมีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
ไม่ทราบเหตุการณ์จริงว่าว่าเขาเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่
ในมุมมองน่าจะคิดว่าอาจจะเจอผู้ร้ายหรือเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าในส่วนตรงนี้ค่ะมันก็จะมีพวกคนเล่ร่อนอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าคนที่แบบ ไม่มีบ้านหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเดินผ่านไปผ่านมาก็มีเยอะอยู่อะค่ะ
มีลูกน้องแจ้งนะคะว่าเหมือน ได้ยินเสียงเหมือน จอดรถอยู่ข้างข้างร้านนะคะ
เหมือนมีได้ยินเสียงรถเหมือนเตือนภัยรถเหมือนมีการถูกงัดแงะค่ะ
แต่แต่เราก็ตกใจ เราก็ถามว่าเป็นเหตุแล้วมีอะไรเสียหายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะปกติ
น้องบอกว่าไม่มีอะไรทีนี้น้องก็เลย จะเลยให้แฟนนะคะไปดูกล้องวงจรปิด
พอไปดูกล้องวงจรปิดก็เหมือนเห็นเหมือนมีเงาเหมือนคนนะคะทำอะไรอยู่ตรงรถมันมองไม่ค่อยชัดมันมืดอะค่ะ ก็ก็
ก็ทราบตอนนั้นแต่เราก็ไปเช็คแล้วว่าแต่ไม่มีอะไรเสียหายอะค่ะ
คุณระวีการไปคุยกับพนักงานร้านค้าที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะครับบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังโวยวายนะครับก็เลยออกมาดูฮะ
ก็เห็นตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ชายลงมาจากรถแล้วก็ถูกทำร้ายตามที่เห็นในคลิป ตอนนั้นก็มีคนออกมาดูกันหลายคนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
ก็เห็น คนใส่เสื้อขาวครับอยู่ในรถนอนบีบแต่อยู่ในรถ แล้วก็ แล้วก็สักพักตำรวจเขาก็เอาตัวลงมา

อืมแล้วเขา
ไม่นะครับได้กินแค่โวยวายอะไรเฉย
ไม่แน่ใจนะครับเห็นแต่เขาโวยวาย
แรกก็อยู่หน้ารถก็ลงมาแล้วก็วิ่งกระโดดขึ้นหลังกระบะรถ
แล้วก็กระโดดลงมาอีกกิ้งไป ตามในคลิปนะครับ
เราก็เลย ลองสอบถามหรือว่าสืบหาไปนะครับท่านผู้ชมครับ
จนรู้ว่าตำรวจที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นตำรวจสอนอบางบอนนะครับ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสาม มิถุนายน
สาเหตุเบื้องต้นที่เราได้รับแจ้งมาเนี่ย
คือตำรวจไปจับผู้ชายคนนี้มาเพราะได้รับแจ้งว่าเป็นชายคลุ้มคลั่ง
แล้วไปนอนหมดสติอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งริมถนนกาญจนาพิเศษ
อยู่ในเขตบางบอนนี่แหละท้องที่สอนอบางบอน
แล้วมีก่อเหตุลักษัพในร้านสะดวกซื้อของปั๊มด้วย
ค่ะซึ่งทีมข่าวเนี่ยก็ติดต่อไปที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึง
ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
ก็รู้มาว่าหลังจากที่รับแจ้งเนี่ยทีมก็ลงพื้นที่ไปเลย
ภาพแรกที่ทีมกู้ภัยเห็นที่มูลนิธิปอเต็กตึงเห็นเนี่ยนะคะ
คือผู้ชายคนนี้นอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่ที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ของปั๊ม
ได้รับแจ้งว่ามีอาการชักเกร็งด้วย

จังหวะที่พลิกตัวขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่เขาก็ได้สติขึ้นมา

แล้วผู้ชายคนนี้รูปร่างค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ
ก็เลยต้องใช้เจ้าหน้าที่อาสาผู้ชายสามคนนะคะ ครับ
ยื้อยุดจับเอาไว้เพื่อให้เขาเหมือนกับว่าตั้งสติอยู่นิ่งอย่าขัดขืนก่อน
แล้วก็ได้รับข้อมูลจากทางปั๊มว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านสะดวกซื้อด้วย
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้อง

ใช่ค่ะคือกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้
ก็เป็นช่วงที่ผู้ชายคนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยคลานหมอบเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

พนักงานก็ตอนแรกพยายามพูดเกลี้ยกล่อมจะให้เขาออกไป
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้หาจังหวะวิ่งออกจากร้านสะดวกซื้อ
พุ่งตัวลงไปกับพื้นคลานถอยหลังไปมาแบบนี้ค่ะ
พนักงานปั๊มก็ตามออกไปดู
แล้วก็คุณผู้ชมคือเหตุการณ์มันก็ประมาณนี้นะคะ
พนักงานปั๊มเองก็มีการเหมือนกับว่า
พยายามจะหยุดผู้ชายคนนี้ไว้เหมือนกันเอาเท้าเหยียบอะไรอย่างนี้
คือถ้าผมดูแบบนี้นะ
พนักงานปั๊มช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะไปล็อกตัวหรือจับตัว
คือช่วงนี้มันก็ต้องระมัดระวังเนาะ

คือเขาก็อาจจะเรื่องโควงโควิดก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ย

แต่เขาพยายามที่จะจะคลานหรือว่าจะคืบเข้าไปด้านในอีกอะ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็อาจจะต้องแบบหยุดไว้ก่อนด้วยวิธีนี้
เพราะว่าดูเดี๋ยวดูตอนที่ผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งออกไปใช่ไหม
พนักงานคนนี้เขาก็ไม่กล้าที่จะไปแตะตัว

จะไปเป็นจุดก็คือที่ป่อเต็กตึงมา
เมื่อสักครู่ใช่ไหม ถูกต้องใช่ค่ะเนี่ยแล้วจังหวะที่เขาวิ่งออกไปแล้วก็เนี่ยคลานออกไปแบบนี้ค่ะพนักงานก็ก็คือดูท่าทีแหละว่ายังไง ใช่ ซึ่งจังหวะเนี้ยเขาบอกว่าคนคนที่ถูกทำร้ายนะเขาพูดว่าโดนเจ้าสัวไล่มา แล้วเขาไปฟุบอยู่ตรงต้นไม้ ป่อเต็กตึงมา

ไม่มีกลิ่นเหล้าหรือกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการข่มขู่จะทำร้ายใครด้วย
เจ้าหน้าที่อาสาพบหน้ากากอนามัยสีดำหนึ่งกล่องซ่อนอยู่ในเสื้อของผู้ชายคนนี้
ก็คิดว่าน่าจะเป็นหน้ากากอนามัยที่ขโมยมาจากร้านสะดวกซื้ออะค่ะ ครับ
สนบางบอนก็เข้ามาระงับเหตุแต่ว่าก็ไม่ได้มีการฉุดกระชากหรือทำร้ายผู้ชายคนนี้นะคะ
อืมตรวจสอบไปจนทราบชื่อของผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขามีกระเป๋าติดตัวด้วยครับ
ก็เปิดค้นดูเนี่ยเจอบัตรประชาชนชื่อนายธีรเดชอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวตำบลบางกระเบาจังหวัดนครปฐมค่ะ ในกระเป๋าก็มีเงินสดจำนวนหนึ่งนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยเขาก็บอกว่าไปส่งเขาที่บ้านญาติหน่อยได้ไหม
ย่านประชาอุทิศแต่ว่ากู้ภัยก็ปฏิเสธเพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวคือมันจะยังไงล่ะ
ไม่รู้ว่าตกลงจะต้องควบคุมตัวจะต้องอะไรยังไงก่อนไหม
ไปก่อเหตุขโมยของหรืออะไรยังไงมาหรือเปล่า
คือมีลักษณะเหมือนกับชายคลุ้มคลั่งก็เกรงว่ารถกู้ภัยเขามีเครื่องมือแพทย์
มีอุปกรณ์ช่วยเหลือแล้วเดี๋ยวเกิดไปคลุ้มคลั่งบนรถขึ้นมาจะทำยังไง
เออมันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ แจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เป็นคนอาสาไปส่งให้ที่ตามที่เขาร้องขอว่า
ให้ไปส่งบ้านญาติแถวประชาอุทิศนะคะ
เช็คของในกระเป๋าค่ะก็คือมีอัดคลิปไว้ด้วยเหมือนกัน
ว่ามีของอะไรของเขาบ้างในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็คือหากัน
ก็พวกหนูก็มีหาเป็นจะหายากันด้วยเผื่อเขามีแบบอยู่ในกระเป๋าด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ลื้อเทกับทั้งกระเป๋าเลยก็ไม่มี
ค่ะแต่ว่ามีแค่เงินทรัพย์สินมีค่าแล้วก็พระเขาที่อยู่ในกระเป๋า
พวกหนูช่วยจับมัดให้แล้วเพราะว่าตำรวจเขาไม่กล้าที่จะใช้เครื่องไอใช้ตัวไอกุญแจมือ
พวกหนูก็เลยมัดให้เสร็จพวกหนูก็ตีตัวออกห่างมา

คุณระวิการเราก็เข้าไปถามร้านสะดวกซื้อในปั๊มด้วยนะคะว่าเนี่ยหน้ากากอนามัยสีดำหนึ่งกล่องที่เจอในตัวของชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาขโมยมาจากที่นี่ใช่ไหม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

ก็ถ้าดูจากสองจุดนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก

ปัญหามันคือตรงที่ตำรวจมารับตัวไปแล้วเนี่ยแหละ

จอดข้างทางเอาลงมาแล้วไปกระทืบเขาไปทำร้ายเขาเนี่ยมันคืออะไร

อะเราก็ถามไปที่พลตำรวจตรีพงอานันต์คล้ายคลึงนะคะ

ผบกนเก้าค่ะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนายนสักสี่ทุ่มได้
เล่าให้ฟังแบบนี้ผู้อำกับเล่าให้ฟังผู้บังคับการเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ตำรวจสอนอบางบอนได้รับแจ้งมาก่อนว่ามีผู้ชายเมาอารวาส

ตอนนั้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกรณศักดิ์ชัยวงศ์รอง
สารวัตรป้องกันและปราบรามสนบางบอน
ปฏิบัติหน้าที่อยู่พอดีเลยนำกำลังลงไปตรวจสอบ

รูปร่างสูงใหญ่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเหมือนคนเมา
ก่อกวนประชาชนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยเรียกอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงมาช่วยควบคุมตัว
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่แล้วก็แรงเยอะมาก
ต้องใช้ผู้ชายหกคนครึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมตัวให้เขาสงบลงได้ ครับ
พอเอาตัวขึ้นรถแล้วขับออกมา
ห่างจากปั๊มประมาณสักสองกิโลเมตร
ผู้ชายคนนี้ก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกรอบนึง
พยายามจะปีนมาด้านหน้าจับพวงมาลัย
แล้วก็พยายามจะดึงกุญแจรถด้วย
มันก็เลยเป็นเหตุชุนละมุนที่เกิดขึ้นภายในรถ
ร้อยตำรวจเอกรณศักดิ์เนี่ยได้รับบาดเจ็บนิ้วนางข้างขวาหักค่ะ

ริมถนนเพื่อความปลอดภัย
เพราะตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้พยายามจะไปดึงพวงมาลัย
และจังหวะนั้นเนี่ยเผอิญมีสายตรวจสองนายจากสอนอท่าข้ามมาพบพอดี
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ตามคลิป

อยากให้ประชาชนเข้าใจและพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย
ว่ามีเหตุต่อเนื่องกันเกิดขึ้น

ก็คือมิติแรกอะไรที่ตำรวจทำแล้วมันเกินเลยกว่า
ผมก็พิจารณานะครับผมจะไม่นั่นไป

ตำรวจจะไปไปอยู่เอาคนมาทำร้ายหรืออะไร
นะครับมันมีเหตุต่อเนื่องมานะครับ
ภาพที่เห็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของของพฤติการที่เกิดขึ้น

เราก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วเราก็ ตัวคน เมาสุรานี่ก็ไปจนเขาหายจากมึนเมาที่สน.ท่าข้ามนะครับ

ไม่ได้กลิ่นสุราหรือกลิ่นแอลกอฮอล์อะไร
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่า

ก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์

แล้วก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะคะ

ที่เขาไปทำให้ตำรวจนายหนึ่งนิ้วนางหัก
พยายามจะก่อกวนขับรถดึงพวงมาลัยจนเกิดอุบัติเหตุ

เบื้องต้นมีการสั่งการให้คณะกรรมการเนี่ย
สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสี่นายที่เห็นอยู่ในคลิปแล้ว
ส่วนเรื่องการแจ้งข้อหาพยายามลักทรัพย์
ร้านสะดวกซื้อแจ้งว่าเคยมีทรัพย์สินหายที่หลังร้านสองครั้ง
และภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคนเกาะเหตุ

ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาระงับเหตุก่อน
ส่วนจะแจ้งความเรื่องของการพยายามลักทรัพย์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงว่าจะยังไง
คือถ้าฟังแบบนี้ก็เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้คลุมคลั่ง
ก่อเหตุในรถจนต้องจอดรถเพราะว่าตำรวจก็นิ้วหักไปคนหนึ่ง

สายตรวจอีกสอนอนผ่านมาพอดี

แต่คำถามก็คือยุทธวิธีในการที่จะระงับคนคลุ้มคลั่ง

ท่านอาจจะคิดว่าเป็นยุทธวิธีนี้หรือเปล่า
ทำให้เขาสงบหรืออะไรยังไงเพื่อจะเอาขึ้นรถ

ใช่แต่แม้ก่อนเอาขึ้นรถก็จังหวะที่อยู่ตรงพื้นก็นานอยู่เหมือนกันนะ
หรือเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ล็อกกุญแจมือหรือจับรัดจับมัดหรืออะไรยังไงตรงนี้
ก็เดี๋ยวคงให้ทางตำรวจเขาได้ตรวจสอบหรือว่า
สอบสวนตำรวจทั้งสี่นายที่อยู่ในเหตุการณ์กันต่อไป

ชี้แจงผ่านทางสื่อมวลชนให้ประชาชนเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับ

ที่ผลสอบอะไรออกมาจะได้เข้าใจกันว่าอ๋อเหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง